คุณเบ้นพรชิตาค่ะคุณแม่ลูกสามค่ะ

ว่าเขาจะ comeback คืนสู่วงการ
ล่าสุดไปเจอตัวค่ะเจ้าตัวบอกว่าโอ้พร้อมมาก
หลายคนดีดาเลยค่ะเพราะว่าคุณเบ้นเนี่ยโอ้โห

ใช่ เขาเล่นละครเยอะมากจริงนะคะ

นะคะก็ตอนนี้คือสามีทำงานเป็นหลักเลยนะคะ
อีกส่วนหนึ่งแล้วนะคะคุณเบ้นก็เลยบอกเลยนะคะ
ว่าเริ่มคิดถึงงานในวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมในการฟิตหุ่นค่ะ

เพราะว่ายังต้องไปส่งลูกอยู่เลยนะคะ
แต่ว่าจะกลับมาพร้อมไหมเกี่ยวกับงานพิธีกรเนี่ยค่ะ

คิดว่าจะกลับมาทำงานแล้วช่วยเขาหน่อย

ก็รู้สึกว่าเออทำงานอยู่คนเดียวแล้วก็เหนื่อยมาก

ก็จะมีถามว่าเออกลับมาเล่นหรือยังอะไรอย่างนี้
พอเป็นละครเบ้นก็ยังห่วงเรื่องเวลา
เพราะว่ายังต้องไปรับไปส่งลูก

แล้วก็กลับมาให้มันสวยนิดหนึ่งพยายามจะเล็กหน่อย